คุณผู้ชมไปดูที่นครนายกต่อค่ะ
ที่นครนายกเนี่ยก็มีหมาตัวหนึ่งมันโดนคนใจร้ายอะ
เอาเชือกมารัดคอแล้วรัดจนเป็นแผลเวอะหวะเลือดออกเต็มไปหมดเลยค่ะ
พลเมืองดีเนี่ยนะคะเขารีบแจ้งกู้ภัย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูวินาทีที่กู้ภัยไปช่วยเหลือหมาตัวนี้ค่ะ
เจ็บเจ็บหน่อยลูกเจ็บหน่อย โอ้ย

นี่เห็นไหมพอเอาออกได้เนี่ยเขาก็ส่งเสียงกันเออกว่าจะเอาออกได้

แล้วก็มีพลเมืองดีรวมถึงชาวบ้านก็ลุ้นกันอยู่
หมาตัวนี้มันโดนเชือกรัดคอเป็นแผลลึกเลยนะ
ตัดเชือกออกปฐมพยาบาลมัน
หลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอิสระได้คือมันไม่ตายนะ
พลเมืองดีเนี่ยคือพี่เสน่ห์ทองโสอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
ก็เป็นคนนครนายกเนี่ยแหละพี่เสน่ห์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเงินมีทองอะไรเยอะแยะมากมายหรอก
ก็รับจ้างเลี้ยงปลารายได้ก็ไม่ได้แน่นอน
แต่ผมรักสัตว์เวลาได้ตังค์มาเนี่ยนะ
ไม่ว่าจะเยอะจะน้อยจะต้องแบ่งตังค์ตรงนี้
มาซื้อข้าวเอามาให้ปลาบ้างเอามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบ้าง
พอเห็นพวกหมาแมวที่มันบาดเจ็บมันไม่มีเจ้าของเนี่ย
ผมก็จะช่วยเหลืออย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ
มีหมาตัวหนึ่งหัวมันไปติดอยู่ในกระป๋องพลาสติก
ดิ้นเท่าไหร่ก็ออกไม่ได้
มันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้วอะ
ผมเนี่ยนะไปเฝ้าไปตามหามัน
จนเจอแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือให้ช่วยจับมัน
แล้วก็เอาหัวเนี่ยออกมาจากกระป๋องอันนั้นอะ
รอบหนึ่งที่เขาเคยไปช่วยเหลือพี่เสน่ห์เล่านะ
แล้วล่าสุดเนี่ยญาติพี่เสน่ห์มาเจอหมา
เชือกรัดคอเป็นแผลแบบเวอะเลยค่ะ

ทีนี้พอเห็นแบบนี้ก็ต้องแจ้งมูลนิธิสิคะ

มาบอกผมว่าให้ผมไปดูซิว่ามีหมาติดกระป๋อง
เพราะว่าติดมาสามวันแล้ว
นี่พี่เสน่ห์ย้ำเลยนะผมเป็นแบบนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ทำบุญแบบไม่ได้หวังผลตอบแทน
ผมไม่ได้ต้องการจะเป็นข่าวดังผมไม่ได้ต้องการจะสร้างภาพ
แต่ผมสงสารเพื่อนร่วมโลกจริง